ท่านผู้ชมครับเรายังตามเรื่องนี้ให้อยู่นะครับ
เรื่องของน้องทีมน้องทีมเป็น ชายอายุยี่สิบเจ็ดปี
แต่ว่าน้องเนี่ยเป็นชายที่เป็นสาวประเภทสองนะครับ
แล้วก็รู้จักในวงการประกวดนางงามสาวประเภทสองในพื้นที่หลายจังหวัด
โดยเฉพาะในแถบทางภาคอีสานนะฮะ
น้องทีมถูกไฟดูดเสียชีวิตที่แพร่ท่องเที่ยว
ที่สะพานเทพสุดาเขื่อนลำเปล่าอำเภอสหัสขันจังหวัดกาลสิน
นี่เป็นภาพตอนเกิดเหตุ ที่พยายามช่วยกันปั๊มหัวใจช่วยชีวิตน้องทีม
ห้าโมงเย็นสองพฤษภาคมนะครับวันเกิดเหตุ
มีน้องสาวด้วยนะครับที่ไปเที่ยวด้วยนะครับ
คือน้องเนี่ยยืนยันว่าถูกไฟดูดนะครับกำลังจะลงเล่นน้ำมือเนี่ย
ของแพร่ท่องเที่ยวเนี่ย แล้วก็ไฟดูดนะครับ
พยายามจะช่วยกันแล้วแต่ก็ไม่ทันนะครับ
ครอบครัวทำพิธีชาปนกิจศพน้องทีมหรือว่านายสุธิชัยศรีอ่อน
ไปเมื่อวานนี้เรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
วันนี้เราไปคุยกับคุณพ่อคุณแม่บ้านอยู่ที่ชุมชนบ้านนิคมพัฒนา
ตำบลเกาะแก้วอำเภอเสรภูมิจังหวัดร้อยเอ็ด
พ่อแม่แล้วก็น้องสาว บอกว่าเรื่องคดีความเนี่ย
จะขอเดินหน้าเรื่องคดีความให้ถึงที่สุดนะฮะ

ถ้าศพทั่วไปพอแค่ถ่านสามสามกระสอบก็จะไหม้หมด
อันนี้ผ่านสามกระสอบน้องเขาไม่ไม่ไหม้ในส่วนหนึ่ง

เลยไปบอกพ่อกับแม่หรือว่าน้องสาวมาดูหน่อย
ไม่รู้ว่าน้องน้องคนนี้ลูกสาวลูกชายคนนี้เขาห่วงอะไรห่วงมั่ง
ให้ไปมาบอกมาบอกหน่อยเลยเอาพ่อ
แม่ไปบอกแล้วก็เพิ่มถ่านอีกหนึ่งกระสอบ

เป็นแพร่ท่องเที่ยวสะพานเทพสุดา
ที่เขื่อนลำเปล่าจังหวัดกรสิน

ทำพิธีเชิญดวงวิญญาณกันนะครับ
แล้วเขาก็สิอยากให้ส่งลูกให้สบายไปซะก่อนก็บ่อยากให้ห่วงให้หยังแล้วเขาก็ยังมาคุยกัน ส่วนทางคดีความนะครับ
นัดผู้ที่ไปเที่ยวกับน้องทีมในวันเกิดเหตุ
มาให้ปากคำเพิ่มเติมนะครับท่านผู้ชมครับ ญาติ ตอนที่อยู่ที่โรงพักนะครับ เจ้าของแพ ได้เดินทางมาพูดคุยด้วย กับ
เกิดขึ้นจากไฟดูดจริงเนี่ยก็พร้อมรับผิดชอบทุกอย่าง
เจ้าของแพร่คือนางสาววรรณมูลตรีบุตรนะครับ
บอกว่าพอมีกระแสข่าวว่าทางแพร่ไม่รับผิดชอบไม่ติดต่อไม่รับผิดชอบเนี่ย
ก็ต้องขอแสดงความเสียใจและขอโทษด้วยเนื่องจากช่วงเกิดเหตุ
ตอนนั้นมีธุระจำเป็นต้องไปทำเรื่องไปต่างประเทศยืนยันว่าได้ติดตั้งระบบไฟฟ้าถูกต้อง
มีเรื่องของระบบเซฟตี้อย่างดีด้วยช่างไฟที่ชำนาญการแพร่มีประกันภัยทุกลำ
มีระบบมาตรการตามที่กำหนดเอาไว้
ถ้ามีโอกาสก็จะ ขอมอบ เป็นเงิน ช่วยเหลือเบื้องต้นนะคะ
ซึ่ง เจ๊ก็คิดว่า มันก็จะดีค่ะ ถ้าเกิดว่าเราได้มีโอกาสทำ
ทางคุณพ่อบอกว่ายังทำใจไม่ได้นะครับแต่เรื่องการเจรจายังไงเนี่ยเดี๋ยว รอให้ทำบุญเรื่องของลูกเนี่ยให้เสร็จในวันเสาร์นี้ก่อนนะครับ
ขณะเดียวกันทางพ่อเนี่ยก็ให้เหตุผลว่าเจ้าของแพร่เนี่ยถ้ามาคุยกันแต่แรกเนี่ย ก็คงจะพร้อมพูดคุยกัน
แต่ว่าตอนนี้ เพิ่งมาเจอกันก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึง
ช่วงที่มีคลิปปั๊มหัวใจเราจะเห็นเจ้าหน้าที่ท่านหนึ่งที่ไปช่วยนะครับ
มาตรอำพรรองสารวัตรปราบปรามสอบสวนสพเมืองกาลสินนะฮะ
อยู่ในที่เกิดเหตุพอดีก็เลยไปช่วยนะครับ
วันเกิดเหตุไปทานอาหารอยู่แพร่ข้าง
เดี๋ยวฟังนะฮะที่ท่านได้ให้สัมภาษณ์ไว้นะครับ
คือคือคิดอย่างเดียวว่าต้องช่วยแกนะครับ

ใช่ครับผมไม่ไม่ได้คิดว่าแต่ว่าคิดว่าตรงนั้นน่ะ
เพราะว่าลงไปแล้วไม่น่าจะมีกระแสไฟหรอก

รู้สึกยังไงบ้างครับที่รู้ว่าน้องเขาเสียชีวิต

น้องสาวน้องทีมที่ไปเที่ยวด้วยวันนั้นอายุยี่สิบนะฮะ
น้องสาวบอกว่าตอนเกิดเหตุเนี่ยพี่ถูกไฟดูดก็พยายามช่วยเต็มที่แล้ว
พยายามจะให้มือพี่เนี่ยหลุดออกจากราวเหล็กก็กระโดดถีบเลยจนพี่เนี่ยตกลงไปในน้ำนะฮะ
แล้วก็พากันขึ้นมาก็พยายามช่วยปั๊มหัวใจตัวเธอยังถูกไฟดูดไปด้วยนะครับ
ส่วนเรื่องของเจ้าของแพร่เนี่ยยังไงก็ขอให้เจ้าหน้าที่เนี่ย
สอบสวนขยายผลดำเนินคดีกันตามขั้นตอนต่อไปก็แล้วกัน